ติดภารกิจกันต่อนะครับกับการช่วยเหลือหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
ช่วงนี้ไปติดตามรายงานสดที่เชียงบรายกันหน่อยคุณผู้ชม
วันนี้ถือว่าภารกิจนั้นสำเร็จไประดับหนึ่ง
สามารถช่วยชีวิตออกมาได้ทั้งหมดสี่คนจากเนินนมสาว
หลังจากที่ก็จะมีการพักนะฮะแล้วก็จะเริ่มกันต่อวันพรุ่งนี้เนี่ย
โมงเช้า ติดตามพร้อมกันครับกับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียม
รายงานสดจากอบตโป่งผาจังหวัดเชียงบรายครับ
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์คุณทัศนัยครับกลับมาที่อบตโป่ง
ตอนนี้เป็นเวลาก็ตีสองครึ่งโดยประมาณนะครับฝนฟ้าที่นี่ยังคงตก
ลงมาตลอดทั้งค่ำคืนที่ผ่านมานี้นะครับและในช่วงกลางดึกแบบนี้ครับ
ทุกคนหวังว่าคงจะมีข่าวดีกันไปแล้วนะครับสำหรับกร
ของการที่เจ้าหน้าที่สามารถในการช่วยเหลือน้องๆทีมหมูป่ามาได้แล้ว
สี่รายและขณะนี้เนี่ยก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วนะครับ
ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยในช่วงกลางดึกแบบนี้ครับสื่อมวลชนหลากหลายสำนักเนี่ย
ทันทีที่ทราบข่าวทุกคนดีใจครับแล้วทุกคนก็บางสำนักเองเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อไทยสื่อต่างประเทศนะครับก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมา
เฝ้าที่นี่ยามค่ำคืนเผื่อว่ามีข้อมูลหรือว่ามีทิศทางในการแผนการปฏิบัติงาน
ในวันพรุ่งนี้ของเจ้าหน้าที่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มที่ผ่านมาของวันอาทิตย์ที่หลังจากเจ้าหน้าที่สามารถทำการกู้ชีพแล้วก็ส่งตัวน้องๆไปรักษาที่โรงพยาบาลได้เสร็จแล้วสี่รายนะครับ
ทางนายนรงศักดิ์โอสธนากรในฐานะผอของสอรเนี่ยก็ได้มีการแถลงข่าวจุดยืนแล้วก็ความสำเร็จในเปราะหนึ่งที่ได้ทำการกู้ชีพน้องๆได้สำเร็จ
ผมได้มีการคัดเสียงแล้วก็สัมภาษณ์ของทางผอศูนย์สอรเนี่ยไว้บางช่วงบางตอน
อยากให้คุณผู้ชมนะครับลองไปฟังความสำเร็จแล้วก็แผนการที่กำลังจะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้กันครับ เหมือนที่ผมกราบเรียนพวกเราว่า
ภารกิจจริงมีสามชิ้นนะฮะหนึ่งก็คือค้นหา
ซึ่งเราเสร็จสิ้นไปแล้วสองก็คือการกู้ภัยและสามก็คือการส่งกลับนะครับ วันนี้เราปฏิบัติการระดับที่สองกับที่สามคือกู้ภัยและส่งกลับ
ถ้ำหลวงนะครับ เราวันวันหนึ่งเรามีคนปฏิบัติงานหลายพันคน
ทุกทีมวันนี้ทุกคนดีใจหมดนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่มีคนฝากมา
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนที่ยอมสละเวลายอมสละพื้นที่
ยกพื้นที่ให้กับพวกเราในการปฏิบัติงานวันนี้จะว่าวันนี้ราบรื่นมาก
ครับที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นทั้งรอยยิ้มแล้วก็เป็นความสำเร็จในระดับแรกนะครับ
ที่นายนรงศักดิ์โอสธนากรในฐานะผู้บัญชาการศูนย์สอรแล้วก็พลตรีฉลองชัยชัยคำนะครับ
รองแม่ทัพภาคที่สามที่สามารถทำการกู้ชีพแล้วก็ส่งกลับได้เปราะหนึ่งจากความสำเร็จในวันนี้นะครับ
แน่นอนว่านี่จะเป็นขวัญกำลังใจและก็แรงใจให้กับเจ้าหน้าที่มีแรงในการช่วยเหลืออีกเก้าชีวิตที่จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา แปดนาฬิกาที่จะถึงนี้นะครับ
ส่วนแผนที่เริ่มปฏิบัติการของเมื่อวานนี้นะครับผมขอเล่าย้อนอย่างนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าเริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้สื่อนะครับออกจากบริเวณถ้ำหลวงเพื่อให้ผู้ปฏิบัติการสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบาย
จากนั้นนักประดาน้ำจากต่างประเทศนะครับเริ่มทยอยเข้าเต็นท์หน่วยบัญชาการของซิลเพื่อหารือถึงขั้นตอนการเข้าช่วยเหลือ
สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณครับทุกส่วนเริ่มปฏิบัติการตามแผนที่วางไว้ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาตลอดในช่วงบ่ายนี้นะครับ
ปฏิบัติการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเมื่อหมูป่าคนแรกออกจากถ้ำหลวงได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
คนที่สองออกจากถ้ำหลวงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที คนที่สามเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที และคนสุดท้ายนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
ซึ่งคนที่หนึ่งถึงคนที่สามนะครับเจ้าหน้าที่สามารถนำส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่วนน้องคนสุดท้ายครับถูกส่งด้วยรถพยาบาลกู้ชีพ
ก่อนที่ทุกอย่างจะหยุดปฏิบัติภารกิจชั่วคราวนะครับเนื่องจากทีมทุกทีมนะครับต้องมีการมาประเมินสถานการณ์ทั้งหมดเพื่ออุดช่องโหว่ในการทำงานของวันแรกและให้เจ้าหน้าที่ได้เริ่มวางถังอากาศภายในถ้ำใหม่ทั้งหมด
เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ถังอากาศที่วางไว้ตามเส้นเบสไลน์ทั้งหมดไปแล้วครับ
คุณผู้ชมครับคุณศักดิ์สิทธิ์คุณทัศนัยครับผมเชื่อนะครับว่าถ้าฟ้าฝนยังตกลงมาในลักษณะแบบนี้ที่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ
ผมว่าสิ่งนี้จะไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ และไม่แน่นะครับว่าสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอคืออีก เก้า ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงเนี่ย
ไม่แน่ครับว่าทางเจ้าหน้าที่อาจจะมีการช่วยเหลือให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ก็ได้ และนี่ก็คือบรรยากาศที่บริเวณหน้าอบตโป่งผาขณะนี้ครับผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ